มาพูดถึงเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้ากันหน่อยนะครับ
แล้วก็ข้อห่วงใยของชมรมแพทย์ชนบท
ออกมาชี้แบบนี้เลยชี้ชัดแล้วนะฮะ
ว่าโควิดขาขึ้นอีกครั้ง
หลังจากแรงเหวี่ยงจากการล็อกดาวน์ครั้งก่อนมันหมดไปแล้ว
คุณนี่มันวันที่สิบเอ็ดเองเราเพิ่งผ่อนคลายจริงนะ
ประมาณสักหนึ่งตุลาใช่ไหมสิบกว่าวันนะคะ
เขาบอกหมดแรงเหวี่ยงจากการล็อกดาวน์
แล้วก็ยอดที่ โควิดที่ขึ้นมาเนี่ย
ชมรมแพทย์ชนบทเขาบอกเขาให้ดูตรงนี้
มันพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นคุณคิดดูว่าตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
พบ สามพัน ราย บางวัน ห้าพัน ราย บางวัน หกพัน ราย
และเมื่อวานนะคุณ หนึ่งหมื่นห้าสิบห้า ราย
ก็อีกเป็นหมื่นนะ ใช่อันนั้นก็แยกเอาไว้นะฮะ
แต่ว่าชมรมแพทย์ชนบทบอกขอให้มาดูไอ้ช่องนี้

แล้วตรวจพบผู้ที่มีผลบวกหรือว่าผู้ติดเชื้อเข้าข่ายเนี่ย
มันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะฮะโดยเฉพาะเมื่อวานนี้
ยอดจำนวนนะฮะแต่ถูกแยกออกมาไว้

แต่ตรงนี้แหละครับที่ทางชมรมแพทย์ชนบทบอกว่า
กลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งอย่างชัดเจน
ผู้ป่วยหนักยังร่วม สามพัน ราย
ถือว่ายังไม่ลดลงสอดคล้องกับจำนวนผู้ติดเชื้อ
ที่มีสัดส่วนผู้ป่วยสีแดงราว สิบเปอร์เซ็นต์
เท่ากับว่ามีผู้ติดเชื้อไม่ต่ำกว่าวันละ สามหมื่น ราย
แต่ที่ชัดเจนคือหลายฝ่ายเริ่มเข้าเกียร์ว่าง
มหาดไทยปกครองท้องถิ่นเริ่มถอยและเหนื่อยล้า
ฝ่ายการเมืองเลิกให้ความสำคัญ
เตรียมตัวสู่โหมดการเลือกตั้ง
สาธารณสุขก็ล้าแต่ถอยไม่ได้
ประชาชนก็ผ่อนคลายจนเกิดคลัสเตอร์ใหม่เป็นดอกเห็ด
กราฟกำลังขาขึ้นการประบาดกำลังจะลามขยายตัว
สัปดาห์หน้ารอดูกันว่าประโยคนี้จะจริงไหม
อันนี้ผมหยิบคำพูดแล้วก็สิ่งที่ทางชมรมแพทย์ชนบท
เขาเขียนไว้ในเฟซบุ๊กนะครับ
แล้วก็ล่าสุดเขาก็มีการพูดถึงเรื่องของโควิด
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนล่างนะครับ
แล้วก็พบว่าเป็นผู้ติดเชื้อเข้าข่ายมันสูงขึ้นเลยคุณ
คือชมรมแพทย์ชนบทเอากราฟมาให้ดูนะ
เห็นเลยว่าภาพมันสูงขึ้นจริงนะครับ
ดังนั้นก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะ
คืออย่างที่เราบอกไปว่า ห้าหก วันก่อนมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อย
กระทั่งเมื่อวานหมื่นห้าสิบห้า ก็ต้องมาดูตัวเลขวันนี้
ใช่ค่ะดูตัวเลขวันนี้กันหน่อยคุณผู้ชม
นี่หน้าจออันนี้คือเป็นตัวเลขของวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
ช่องสีชมพูขวามือสุด

ยอดวันนี้เนี่ยหนึ่งหมื่นสามสิบห้าราย นะคะ ครับ
ซึ่งก็จะแบ่งเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศเก้าพันเก้าร้อยสิบหกราย

รวมถึงผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศเนี่ยสามสิบเก้ารายนะคะ
อันนี้คือตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เรารายงานของวันนี้นะคุณผู้ชมนะ
ทีนี้ดูขอดูกราฟิกที่เป็นตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้หน่อยนะคะ
วันนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อนี่ที่เราบอกคุณผู้ชมไปไง
ยอดผู้ติดเชื้อสะสมหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าราย
แล้วยอดผู้เสียชีวิตวันนี้ก็หกสิบราย
เสียชีวิตสะสมเนี่ยนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
ตัวเลขคนหายป่วยช่องสีเขียวก็ต้องดูค่ะ
ก็พอกันค่ะคุณผู้ชมกับผู้ที่ติดเชื้อ
หายป่วยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ ราย
และผู้ติดเชื้อที่ยังรักษาอยู่ยอดก็ยังอยู่ที่แสนกว่านะคะ

รวมถึงผู้ที่อาการหนัก สองพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ราย
แล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจหกร้อยแปดสิบราย
ส่วน ห้า จังหวัดที่ผู้ติดเชื้อสูงสุดเนี่ยนะคะ
กรุงเทพมหานครหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ราย
แต่ที่น่ากังวลนี่ก็คือเป็นจังหวัดทางภาคใต้นะคุณผู้ชม
เพราะว่าใน ห้า อันดับเนี่ยมีภาคใต้เนี่ยสามจังหวัดแล้วนะคะ
อันดับที่สองเนี่ยคือยะลา เจ็ดร้อยสิบเก้า ราย ปัตตานี ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
สมุทรประการ ห้าร้อยสามสิบสอง ราย แล้วก็สงขลา ห้าร้อยห้า รายนะคะ
มันสะท้อนข้อมูลที่ทางชมรมแพทย์ชนบทบอกนะ
ว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้ยาลาปัตตานีนราธิวาส
รวมถึงสงขลายังน่าเป็นห่วงอยู่
ก็ไม่รู้ไงว่าพอวันนี้โอเคมันอาจจะลงมา สองพัน กว่า

มันจะพุ่งขึ้นอีกหรือเปล่า ใช่นะครับ